องทัพไทยมันไม่ทันสมัยแล้วแหละนะครับ
เราอยากเห็น พอทหารทันสมัย

อันนี้มาต้องมาดูเรื่องของความเป็นจริงกันก่อน
คนไม่ประสงค์อยากจะเป็นทหารก็เยอะ
เหมือนกับทุกประเทศ น้อยมากของของยอดเกณฑ์ใหญ่เลย

เรา พูดคุยกันไม่ดีกันเลย นะครับ

ให้เกิดความโกรธเกลียดหรือเกิดอารมณ์ทางสังคมร่วมกัน
คือหายนะของประเทศ
เราก็มองถึงเรื่องของแนวคิดตรงนี้

ทีนี้มาต้องมาดูเรื่องของความเป็นจริงกันก่อน

ยอดเข้ารับการตรวจเลือกทั้งหมดต่อปีเนี่ย

เทียบกับผู้ที่สมัครใจก็จริงๆจากยอดรับการตรวจเลือกเนี่ย

แต่ว่ายอดที่กองทัพต้องการเนี่ยต่อปีเนี่ย

มีคนสมัครใจเข้ามาเนี่ยประมาณสัก สี่
เปอร์เซ็นต์ เอ่อน้อยมากนะครับ
น้อยมากของของยอดเกณฑ์ใหญ่เลย

คนไม่ประสงค์อยากจะเป็นทหารก็เยอะ

ความรับผิดชอบของชาติบ้านเมือง
เป็นการจ้างด้วยตัวเงิน
มันก็ดูจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่
ฉะนั้นมันเป็นเรื่องของชายหนุ่ม

มันก็ต้องยกระดับเงินเดือนฐานในสิบด้วย

ฐานเงินเดือนข้าราชการทั้งระบบ

แล้วประเทศชาติเราจะต้องใช้เงินอีกเท่าไหร่
คิดว่าสถานะการเงินการคลังเราเหมือนเขาหรือเปล่าครับ

เราจ้างได้เรามีจ้างทหารอาชีพได้
เราจ้างทหารกุรคาอย่างอังกฤษอย่างนี้ได้

อาวุธยุทโธปกรณ์เขาทันสมัยขนาดนั้นแล้วเนี่ยนะครับ

ถ้าเราจะใช้เงินเพื่อจะจ้างคนมาทำหน้าที่รบเนี่ย
สำนึกความรับผิดชอบของคนในชาติ

นั่นหมายความว่าเขาหมุนเวียนกันเข้ามาทำหน้าที่
ผมไม่อยากเป็นผมก็เรียนรอดอนะครับ
ใครยังไม่พร้อมก็ผ่อนผันไป
ใครถึงเวลาพร้อมก็เข้ามา
ใครอยากจะสมัครก็สมัคร

ที่เหลือจากที่สมัครแล้วนะครับ

ซึ่งผมว่ากฎหมายเราค่อนข้างจะเป็นธรรมอยู่แล้วนะครับ
แล้วทหารเองเนี่ยทุกรัฐบาลนะครับ
ทหารก็ยังเป็นกลไกหลักของรัฐบาล
แม้กระทั่งเคยไปเก็บตั๋วทางด่วน

กระโจนลงไปเก็บผักตบก็ทำมาแล้ว

เราอย่ามองเอาเรื่องตัวเองเป็นตัวตั้ง
มองคนที่เขาเสียสละเข้ามาทำเพื่อชาติบ้านเมือง

แล้วเราไม่แคร์ความรู้สึกของคนที่เข้ามาทำหน้าที่แทนเราหรือ

วันนี้ทำไมนักศึกษาวิชาทหารหญิงเนี่ย
ทำไมเขาถึงมาเรียนรอดอกันถึงสามปีห้าปี

ทำไมเขาถึงสมัครเข้ามาเรียนรอดอ
แล้วเขาได้อะไรจากการเรียนรอดอ

น่าจะภาคภูมิใจด้วยซ้ำนะครับ
วันนี้ถ้ามองถึงเรื่องของโอกาสเติบโตนะครับ
เราดึงเขาเข้ามารับราชการทหารตอนอายุ

ปีเนี่ยเขาสามารถไปสมัครเป็นนายทหารได้
คนเหล่านี้สามารถเติบโตจนถึงชั้นนายพลได้
ถ้ายกเลิกวันนี้ทันทีนะครับ
มันก็จะมีปัญหาพันกันมาหลายเรื่องหนึ่ง

ถ้าคนไม่พอกับการปฏิบัติงาน
สถานะที่เราลดคนออกมานะครับ

กับเครื่องไม้เครื่องมือที่มันไม่สอดรับกัน

สิบห้า ท่านคิดว่าท่านเตรียมคนพอไหมล่ะ
ถ้าเกิดสงครามท่านจะรู้ล่วงหน้านานเท่าไหร่

มันไม่ใช่เรื่องของการป้องกันประเทศอย่างเดียว
วันนี้เนี่ยเรามีภัยที่หลายประเทศพูดถึง

นี่เป็นเรื่องที่เขาพูดกันในทุกเวที
ถ้าเรายังไม่เห็นเรื่องความมั่นคงปลอดภัย

วันนี้ทุกท่านอาจจะอยู่ในบ้านอย่างสงบ

คืองานความมั่นคงที่ทำให้สถานะ

แล้วเราบอกว่าเราต้องการที่จะลดคนลงมา

เหลือสักสามร้อยคนนั่นหมายความว่าเจ็ดร้อยคนเนี่ย
จะต้องเอาออกถูกไหมครับเราจะต้องชดเชยเขา
เพื่อให้เขาเนี่ยไปมีอาชีพใหม่

ทำงานแทนที่กับคนพันคน

เข้าไปปกป้องประเทศชาติอยู่เยอะแยะ

เราอยู่ในกองทัพคนเหล่านี้นะครับถ้าเราจะให้เขาออกไป
ความรู้สึกทางจิตใจเขาจะเป็นยังไงนั่นหมายความว่า
เราก็จะต้องให้เขาอยู่ไปจนกระทั่งเขาเกษียณแต่ในขณะเดียวกัน
เราก็ไม่ได้รับคนใหม่เข้ามานั่นหมายความว่า
ทำให้คนหนุ่มในกองทัพวันนี้ก็น้อยลงไปด้วย
กองทัพวันนี้ก็มีคนสูงอายุค่อนค่อนข้างจะเยอะ
กองทัพเนี่ยต้องการปฏิรูปกองทัพ ต้องการนำยุทโธปกรณ์เทคโนโลยีใหม่เข้ามา
ก็ซื้อ พอซื้อ ก็มองว่ากองทัพซื้ออาวุธ ซื้อเทคโนโลยีใหม่
ซื้ออาวุธใช้เงินเยอะภาษีประชาชนมันก็พันกันไปพันกันมานะครับ
จะมองว่ายังไงครับผมไม่เข้าใจความหมายว่าเหลื่อมล้ำ
กฎหมายเนี่ยบังคับเท่าเทียมกันทั้งหมดนะครับคุณจะเป็นคนจนคนรวย
คุณต้องผ่านการเกณฑ์ทหารทั้งนั้นคุณจะหนีทหารไม่ได้ยังไงครับ
ถ้าหนีทหารนั่นคุณต้องกลับไปย้อนดูตัวเองว่าคุณคุณหนีทหารไปด้วยเหตุผลใดนะครับ
ทหารรับใช้เนี่ยในหลักการไม่มี ผมยืนยันนะครับ
เรามีทหารเขาเรียกทหารบริการ
ทั้งนายทหารในสิบพลทหารจะทำหน้าที่ในเรื่องของการดูแลงานธุรการ
ไม่มีนโยบายที่จะเอาพลทหารบริการไปเป็นพลทหารบ้านอยู่แล้วนะครับ
ถ้าตรวจสอบพบว่ามีการใช้ผิดประเภทนี่นะครับ
หรือไปขัดต่อหลักเมตตาธรรมคุณธรรมเขา
หรือหลักมนุษยธรรมเขาก็ต้องถูกลงโทษทางวินัยอยู่แล้ว
ทหารเกณฑ์ปฏิเสธได้ไหมครับว่า

เมื่อเราจะดำเนินการยกเลิกการเกณฑ์ทหารเนี่ย
เราก็ต้องดำเนินการในเรื่องของการแก้กฎหมาย
ดังนั้นผมเชื่อว่าพรรคอนาคตใหม่เองเนี่ย
ก็มีสมาชิกพรรคอยู่ในสภาเยอะอยู่แล้ว
การแก้กฎหมายก็คือการแก้กฎหมายในสภา
ผมก็ไม่เข้าใจว่าการไปเดิน หาเสียงกับเด็กๆเยาวชน
เพื่อจะยกเลิกการเกณฑ์ทหารเนี่ย มีวัตถุประสงค์อะไร
ผมว่าเด็กถ้าไม่อยากเป็นทหารเขาก็เฮเฮอยู่แล้วนะครับ
เรา พูดคุยกันไม่ดีกันเลย นะครับ

ให้เกิดความโกรธเกลียดหรือเกิดอารมณ์ทางสังคมร่วมกัน

คือผมมองว่ามันก็เป็นเรื่องของอำนาจผลประโยชน์
ครับใครก็อยากจะแสวงหาเข้ามา

การจะเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ย
มันจะต้องเปลี่ยนแปลงในลักษณะของการมีส่วนร่วม

เราทำงาน ภายใต้ความรักชาติอุดมการณ์
เดียวกันก็คือหวังดีปรารถนาดีต่อชาติบ้านเมือง
วิธีการอาจจะแตกต่างกันบ้าง
แต่การมีทิฐิมีอคติส่วนตัวเนี่ยอันนี้น่าห่วง
การไปปลุกให้คน มีอารมณ์ร่วม โกรธเกลียดกัน
หรือปลุก ให้อารมณ์ไปในทิศทางที่ ตัวเองต้องการเนี่ย

เราเคยมีประสบการณ์กันมาแล้วเมื่อ สิบ ปีที่ผ่านมา
พอถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยมันคุมไม่ได้
เมื่อมันคุมไม่ได้เนี่ยเหตุผลไม่มีไม่ฟัง

แล้วนั่นน่ะ คือหายนะของประเทศ